วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพของน้องออยแล้วนะฮะน้องออยหรือว่าในข่าวที่เราเรียกกันว่า
แต่ว่าไปเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำอยู่ที่ชนบุรีหลังจากหายไปหกเจ็ดปีนะครับ
พิธีชาปนกิจศพนะครับวันนี้มีขึ้นที่วัดวิมลยานประชาสรรค์นะครับ
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคุณแม่นะครับ
แล้วก็เพื่อนญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยฮะ
นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดนะครับ เมื่อช่วงบ่ายๆเย็นๆที่ผ่านมา ค่ะ
นะฮะเห็นว่าลมแรงเลยเนี่ยฮะตอนที่เคลื่อนศพของน้องออยนะครับ
มาที่เมนของวัดนะครับ คุณแม่ยังทำใจไม่ได้นะครับ
กับการจากไปของลูกสาวนะฮะบอกว่าเพิ่งสูญเสียสามีหรือว่าพ่อของน้องออยไป
ยังไม่ถึงร้อยวันเลยฮะมารู้ข่าวอ้าว
ผลการตรวจดีเอนเอของลูกสาวออกมาเนี่ยไปตรงกับศพที่พบที่จังหวัดชนบุรี
ที่ถูกทิ้งอยู่หกเจ็ดปีด้วยกันนะครับวันนี้แม่น้องออยก็พยายามข่มใจจะไม่ร้องไห้นะครับ
แม่บอกว่ากลัวว่าลูกสาวเนี่ยจะเป็นห่วงแม่
เดี๋ยวลูกจะไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ตามความเชื่อของชาวบ้าน
ญาติญาตินำร่างของน้องออยวนรอบเมนสามรอบนะครับแล้วก็นำศพขึ้นเมน
ก็มีเรื่องที่ผู้คนที่ไปร่วมงานบอกว่าก็น่าแปลกประหลาดอยู่เหมือนกันนะครับ
ตอนแรกที่มากันเนี่ยวันนี้แสงแดดโอ้โห ร้อนจัดมาก
แดดจ้าอากาศร้อนจัดมาก พอยกศพน้องออยขึ้นบนเมนเท่านั้น
โอ้โหลมนี่พัดเข้ามา ที่ท่านเห็นพัดอยู่เมื่อสักครู่เนี้ย
ชาวบ้านบอกพัดอยู่ห้านาทีนะ วนรอบเมนสามรอบ
เคลื่อนศพมาถึงเมนข้างบนเนี่ยพัดอยู่ห้านาที
อ่าแล้วก็แดดกลับมาร้อนอีกเนี่ยฮะทุกคนก็ประหลาดใจหมดนะครับ
คุณแม่น้องออยบอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณของน้องออยนะครับ
ที่อาจจะมาบอกว่าตอนนี้ออยไปสบายแล้วไม่อยากให้แม่เป็นห่วง
ซึ่งแม่ก็อยากบอกกับน้องออยอยากให้ออยเนี่ย
ไปสบายแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงตัวเองเหมือนกัน ส่วนเรื่องคดีความนะครับ
แม่ยืนยันว่าจะเดินหน้าทวงถามนะ จะเดินหน้าตามความคืบหน้าจากตำรวจ
ให้เอาตัวคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวจนเสียชีวิตมาลงโทษให้ได้
เอง อ๋อคือคือคือแม่คือคือแม่คิดว่ายังไงนะแม่
คิดตัวเองว่าหนูไปก่อนนะแม่ ที่ที่เป็นลมพัดมาบอกแม่ แม่อยากบอกเขาไหม สมาชิกอบต.

นี่ฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปที่วัดที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบ้านเกิดของน้องออยหรือว่านางสาวยุภาศรีเดช
ตอนที่ขาดการติดต่อจากแม่ไปเนี่ยตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ย
ตอนนั้นอายุยี่สิบสาม ตอนนี้ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ประมาณยี่สิบเก้า สามสิบละ
เพื่อนของน้องออยนะครับเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะครับ
บอกว่า ชีวิตของน้องออยเนี่ยความจริงแล้วน่าสงสารมากนะฮะ
เพราะว่าเป็นเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ยากจน
ออยต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตอนอยู่ชั้นมสองแล้วไปทำงานก่อสร้างช่วยพ่อกับแม่หาเงิน
ตั้งแต่รู้จักกับออยมาออยเป็นคนดีมาตลอดออยไม่เคยมีปัญหากับใคร
อยเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเพื่อนและคนอื่นอยู่ตลอด
ตั้งแต่ออยหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อนแม่ของออยก็คอยมาถามกับเพื่อน
ว่าติดต่อออยได้ไหมเจอออยบ้างหรือเปล่า
ซึ่งเพื่อนของน้องออยที่คุยกับเราในวันนี้เนี่ยนะเธอก็บอกว่าเธอก็พยายามช่วยติดต่อนะติดต่อมาต
หลายปีเนี่ยฮะแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ตอนนี้สงสารแม่ของออยมากเพิ่งเสียพ่อไปด้วยมาเสียลูกสาว
ก็อยากจะช่วยแม่ของออยตามหาตัวคนที่ทำร้ายออยมาดำเนินคดีให้ได้ ก็เหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่
พูดไว้ค่ะแต่ก็ ไม่ ไปพาดพิงถึงเขาเนอะ
ไม่รู้ว่าเขาทำหรือไม่ทำเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ในตอนนั้น
ก็ต้องรอให้ตำรวจ สอบสวนต่อไปหาคนร้ายตัวจริงให้ได้
ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงทางนี้เดี๋ยวจะช่วยเอง
ก็อย่างที่เพื่อนของน้องออยบอกนะครับว่า
คุณแม่น้องออยเขาก็ไม่ได้ว่าจะมีสตางค์อะไรมากนักนะครับ

วันนี้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์
มาเป็นประธานในงานศพในงานชาปนกิจศพของออยให้นะครับ

เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายของภาครัฐของจังหวัดก็มาช่วยดูแลให้
เพราะถือว่านี่ก็เป็นคดีหนึ่งที่น่าสงสาร
แล้วก็น่าเห็นใจครอบครัวนะครับ
คือทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่า
แม่ของออยเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับ เป็นความพิการทางการเคลื่อนไหว

ตอนนี้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์

เรื่องของเงินรายเดือนคนพิการ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะนำรถโยกสำหรับคนพิการมาให้แม่ของน้องออยด้วย
แล้วจะประสานไปช่วยเหลือเรื่องบ้านด้วยนะ
เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็สุดโสมมาก
เดี๋ยวจะช่วยซ่อมแซมให้ให้บ้านเนี่ยอยู่ได้
มเราเนี่ยก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือดูในเรื่องของเงินสงเคราะห์ครอบครัวนะคะแล้ว
ก็คุณแม่คนพิการเนี่ยก็จะมีเรื่องของรถโยกซึ่งคุณแม่อยากได้เพราะว่าคุณแม่เดินไม่ค่อยสะดวกเนาะแล้วมีรถโยกก็จะได้ไปไหนมาไหนได้สะดวกแล้วก็ส่วนเรื่องของการซ่อมบ้าน
คือออยหรือว่านางสาวยุภาศรีเดชเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่จากคำบอกเล่าของแฟนที่ชื่อในชัด
ที่เขาอยู่กับออยเป็นคนสุดท้ายที่ศรีราชาชนบุรีเนี่ย

บอกแค่ว่าเขาก็คบผู้ชายหลายคนในระหว่างที่คบกับเขาด้วย
เพื่อนก็บอกบ้างนะครับ
แต่ก็เคยทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ศพของเธออยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

ตกลงใครทำให้เธอเสียชีวิตนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกคงศักดิ์บุญสืบสุวรรณภูมิกับการสพนขามนะฮะ

ตอนนี้พนักงานสอบสวน
สอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องไปแล้ว

คนที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ชิดแล้วก็เพื่อนของออย

มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว

ตอนนี้ตำรวจตั้งประเด็นการสอบสวนไว้หลายประเด็น
เพราะทุกเรื่องอาจมีความเป็นไปได้เชื่อมโยงกันได้ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะ
ต้องหารายละเอียดก่อนแล้วค่อยมาตัดประเด็นทิ้ง
ขณะที่ข้อมูลจากการตรวจสอบเรื่องการติดต่อสื่อสารของผู้ตายกับบุคคลต่าง
ในช่วงเวลาวันเดือนปีที่หายตัวไปนะครับ
พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมอยู่เดี๋ยวต้องให้ฝ่ายที่เชี่ยวชาญเฉพาะมาช่วยตรวจสอบ
ค่ายมือถือเขาบอกว่าข้อมูลการโทรเข้าโทรออกรับสายติดต่อข้อความต่างเนี่ย
เขาเก็บเอาไว้เนี่ยอย่างมากคือหกเดือนถึงหนึ่งปี
แต่คดีนี้หกปีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยแงะแล้วทีนี้
แต่ตำรวจสพนขามยืนยันว่าจะทำคดีให้อย่างเต็มที่นะฮะ
ยังไงจะจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายเธอจนเสียชีวิตให้ได้